ต่อไปนี้น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับวัยรุ่น
วัยรุ่นที่ขอนแก่นเข้าไปประกอบระเบิดด้วยตัวเอง
ต้องการจะเอาไปทำร้ายคู่อริ

ระเบิดขึ้นมาสาหัสหนึ่งในนั้นก็แขนขาดเลยนะครับ

ตรวจสอบประวัติเบื้องต้นพบว่ามีเรื่องของคดีทั้งฆ่าคนตายมาก่อน
แล้วก็มีคดีทั้งเรื่องของยาเสพติดมาก่อนด้วยครับ
เหตุระเบิดนี้เกิดขึ้นที่บริเวณป่าไผ่ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าชุมชนภูฮวก
บ้านหนองบัวช้างตำบลหนองแปนนะครับที่อำเภอมันจาคิรีจังหวัดขอนแก่น
แรงระเบิดทำให้มีผู้บาดเจ็บสองรายคือนายกิติศักดิ์อัตนาอายุยี่สิบเจ็ดปี
แล้วก็นายอนุชิตธิตะวันอายุยี่สิบเจ็ดปีเท่ากัน

โดยเฉพาะนายกิติศักดิ์อาการค่อนข้างน่าห่วงครับ

มีบาดแผลชะกันที่ใบหน้าลำตัวและมือซ้ายขาดด้วยครับ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
พอลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็พบสะเก็ดระเบิดกระจายไปรอบบริเวณ
แล้วก็พบหลุมลึกจากแรงอัดของระเบิดที่พื้นดินด้วย
รวมไปถึงพบวัตถุประกอบระเบิดประทัดลูกบอลสองลูก
ระเบิดแสวงเครื่องที่ใช้กระป๋องบรรจุดินปืนไว้
แต่ยังทำไม่แล้วเสร็จอีกหนึ่งลูกก็เลยเก็บเหล่านี้แหละไว้เป็นหลักฐาน
ทางด้านของพันเอกคณทัศน์ชนะการครับรองผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบสาม
ค่ายศรีพัชรินซึ่งก็เปิดเผย
ว่าจากการสืบสวนสอบสวนเบื้องต้นของตำรวจบอกว่า
ผู้บาดเจ็บทั้งสองคนเป็นวัยรุ่นที่ชาวบ้านรู้จักเป็นอย่างดีนี่แหละนะครับ
เป็นนักเลงในพื้นที่นี่แหละนะฮะชอบมีเรื่องกันกับคู่อริเป็นประจำ
แล้วก็มักจะทำระเบิดขึ้นไปใช้เอง
โดยครั้งนี้เกิดพลาดคุณผู้ชมบาดเจ็บสาหัสเสียเองนะครับ
จากนี้ยังพบประวัติเคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
คดีฆ่าคนตายเพิ่งจะพ้นโทษออกมาเมื่อปีก่อนนี่เองครับ
โดยชาวบ้านในพื้นที่ไม่กล้ายุ่งกับวัยรุ่นกลุ่มนี้

สุดท้ายก็มาโดนซะเองกับอาวุธที่ตนเองนั้นเป็นคนทำเองนะครับ